คุณผู้ชมค่ะไปดูมิติใหม่ของการทวงเงินกันบ้างดีกว่านะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่ทวงเงินนะ
ฉันจะมาทวงเงินเธอเชอรี่เธอจำได้หรือเปล่า
เออนะคะอันนี้เป็นการทวงเพลงไม่ใช่ทวงเงิน

ขอทวงเพลงใหม่ค่ะแซคชุมแพรพ่อคอเต่าเร้าใจของดิฉัน
สัญญาว่าจะแต่งให้ออกสื่อไปเลยนะจ๊ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนิดนึงแล้วกันนะ
ต้องบอกว่าสาวไฮแล้วก็หนุ่มแซคเนี่ยเขากลายเป็นคู่ซี้กันเพราะว่าอะไร
เล่นละครด้วยกันและจากความสนิทสนมค่ะเมื่อแซคปล่อยเพลงใหม่ออกมา
ก็เลยทักไปชวนสาวไฮเอ้ยเอ้ยเออมามาร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อย

ชื่อเพลงเขา บักหน้าหมี

น่ารักเหมือนแบบเหมือนตัวหมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพลงนี้แต่งจากปลายปากกาของหนุ่มแซคนะคะที่แต่งให้นักร้องสาวกุ๊กไก่พิมลพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็หวานล้อมสาวไฮเหมือนหลอกให้เขามาร้องเพลงด้วยแต่จู่บอกว่าอะไรรู้ป่
ถ้ามาร้องเพลงให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะแต่งเพลงให้

ไปมาหลายปีดีดักแล้วไม่เคยได้ยินสักที
เดี๋ยวเผื่อเขาดูข่าวนะคะ เกิดแบบว่าเขาลืมอยู่เขาจะได้สะดุ้งว่า

มีข้อเสนอแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยค่ะ
คือแบบเขาก็เป็นคนที่แบบ
ทัก inbox มาว่าน้องฮายช่วย cover เพลงนี้หน่อย
เรายังไม่ทันตอบตกลงเลยนะแล้วเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวพี่ให้เพลงเพลงนึงแต่งเพลงให้เพลงนึง

ไม่นานค่ะเพิ่งคุยกันเมื่อสามวัน
เมื่อสามวันแต่ว่าเพลงนี้อาจจะสามปีหรือเปล่ากว่าจะได้

เดี๋ยว cover ให้นะคะ บักหน้าหมีนะคะ
ก็ไปฟังกันได้นะคะนี่โปรโมทให้ด้วย
เพลงต้องมาแล้วนะไม่รอนานถึงสามปีนะบอกเลย